ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เจ้าหน้าที่มาเห็นแล้วก็ต้องตกใจนะคะ ที่เขตอุทยานแห่งชาติเจ้าไหมจังหวัดตรัง
เพราะว่ามีกลุ่มที่ไปท่องเที่ยวแล้วปรากฏว่าใช้เจ็ตสกีแบบเนี้ย โอ้โหเล่นกันมันเลยเนี่ยค่ะ อืม
แล้วคือคนเขาก็มีเล่นน้ำกันอยู่ คือมันไม่ใช่โซนพื้นที่ปลอดภัยหรือเปล่าที่จะไปเล่นแบบนี้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยคือรู้ตัวแล้วว่ากลุ่มเจ็ตสกีที่ไปซิ่งเจ็ตสกีกลุ่มนี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะคะ
ซึ่งทางแม่ของเจ้าของเจสสกีชี้แจงว่าเนี่ยลูกชายซื้อมาขับเล่นกับเพื่อนนะ
ไม่ได้ไปลุกล้ำที่อยู่อาศัยของพยูนและแหล่งย่าทะเลเลยแต่ว่าเจ้าหน้าที่อุทยานค่ะ
มีคนนำเจสสกีมาขับซิ่งในทะเลบริเวณพื้นที่หาดยาวพื้นที่หมู่หก
หาดเจ้าไหม ก็เลยต้องสั่งเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
สองถึงสามลำขับวนไปวนมาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
บริเวณริมชายหาดยาวเนี่ยนะคะเมื่อยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งก็มีเนี่ยหลักฐานเป็นคลิปภาพจากทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้าน
อยู่บริเวณนั้นเขาถ่ายเอาไว้ด้วย ก็เลยสั่งให้ทางนายจรูนใจตรงหัวหน้า
พิทักษ์อุทยานแห่งชาติค่ะเข้าแจ้งความกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน
สพกันตังให้สืบสวนสอบสวนหาตัวผู้กระทำผิด
เพราะว่าเป็นการกระทำผิดนะคะตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ
ศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับเกาะลิบง
เป็นแหล่งอาศัยของพยูนแล้วก็แหล่งย่าทะเลค่ะ
มันอาจจะไปส่งผลกับการใช้ชีวิตของพยูนได้
คือไม่ใช่ว่าเป็นทะเลที่ไหนฉันก็จะเอาเจสสกีไปเล่นได้นะ
คือต้องศึกษาด้วยนะคะว่าพื้นที่ไหนสามารถเล่นได้หรือไม่ได้
ล่าสุดวันนี้เนี่ยนางอบิดะฮะหวาหรือจ๊ะแดง
อายุห้าสิบปีเป็นแม่ของคนที่ไปขี่เจสสกีค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารริมหาดยาวด้วย
ชี้แจงบอกว่าลูกชายซื้อเจสสกีมาใช้กับกลุ่มเพื่อนก็มีกันคนละลำ
ขี่เล่นกันภายในครอบครัวค่ะ มีบ้างนะที่ปล่อยให้นักท่องเที่ยวไปเหมือนกับขี่เล่น
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาห้ามเตือนเพราะเป็นเขตอุทยานต้องทำเรื่องก่อน
คือจะเอาไปเล่นมันต้องทำเรื่องส่งจดหมายขออนุญาตนะคะ
หลังจากนั้นก็เลยหยุดเล่นไปยืนยันว่าลูกไม่ได้ไปขี่บริเวณที่มีพยูนอาศัยนะคะ
พอมีข่าวออกมาอย่างนี้คุณแม่บอกก็น้อยใจเหมือนกันนะ
นักข่าวบางคนใช้คำพูดแรงเกินไปฟังฟังฝั่งคุณแม่หน่อยค่ะ
เรือเจ็ตสกีมันก็ไม่ใช่ว่า เราจะไปเล่นที่ อะไรนะ เหมือนกับ อะไรอะ ที่ที่ปาปายูนอยู่อะ
ไอ้นี่อยู่หน้าชายหาดเขาเล่นกันตามแค่นี้ไม่ได้ไปไกล
อันนี้คุณแม่เขาก็บอกว่าไม่ได้ไปไหนไกลก็อยู่ตามชายหาดนะคะ
นายนรงคงเอียดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมบอกว่า
อันนี้มันเป็นสิ่งต้องห้ามค่ะในเขตอุทยานแห่งชาติอยู่แล้ว
ทุกคนต้องช่วยกันดูแลทรัพยากรแล้วก็เลยได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยนะคะ
ฟังเสียงของทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมหน่อยค่ะ
ก็ได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวนนะครับ เพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ได้พยายาม หาข้อมูลว่าเป็นการกระทำของคนใดนะครับ ก็ส่งข้อมูลไปยัง พนักงานสอบสวนเพื่อเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติม
นี่แหละค่ะก็ต้องฟังเจ้าหน้าที่ถึงแม้ว่า
ยืนยันว่าอยู่ที่ริมฝั่งคนอื่นเขาก็เล่นน้ำกันไม่น่าจะ

ยืนยันว่ามันส่งผลกระทบได้ คือมันก็เป็นเขตในพื้นที่ด้วย
ถ้าหากว่าอนุญาตให้ตรงมีการเล่นแบบนี้มันก็อาจจะทำให้มีคนไปเล่นกันมากขึ้น
มันก็อันตรายได้เหมือนกันนะคะ ค่ะเอาเดี๋ยวพักกันสัก